คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขของผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
เราต้องมีการรายงานกันรายวันนะคะแล้วก็ต้องดูกันด้วยว่า
ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะคะมาจากกลุ่มไหนอย่างไรบ้างแน่นอนค่ะ
เมื่อวานนี้ตัวเลขยังคงเป็นหลักร้อยอยู่นะคะ
สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเมื่อวานนี้
ยอดตัวเลขอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้าคนและกลุ่มที่เป็นตัวเลขที่โป่งพองออกมามากที่สุด
ก็คือกลุ่มที่ติดเชื้อภายในประเทศเมื่อก่อนเนี่ย

ผู้ป่วยในประเทศสำหรับในประเทศไทยนะสองร้อยห้าสิบรายเมื่อวานนี้
แรงงานต่างด้าว เก้าสิบเก้า ราย แล้วก็คนที่มาจากต่างประเทศถูกกักตัวอยู่ที่สถานที่กักตัวของรัฐ
คือเป็นการตรวจคัดกรองเชิงรุกเก้าสิบเก้ารายค่ะ
มียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเบ็ดเสร็จสำหรับประเทศไทยตอนนี้เกือบหมื่นแล้วนะคะ
ราย รักษาตัวหายกลับบ้านได้แล้ว สี่พันสี่ร้อยสิบแปด ราย แล้วก็เป็นข่าวร้ายเมื่อวานนี้นะคะ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตสำหรับประเทศไทยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้น่าจะถูกนับรวมเข้ามานะคะเป็นคุณตาวัยแปดสิบแปดปีนะคะ
ผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยห้าสิบ รายที่รายงานไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้กระจายไปหลายจังหวัดแล้วนะคะคุณผู้ชมครับ
นับได้เนี่ยก็คือ ห้าสิบหก จังหวัด แล้วไปเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงชุมชนอาชีพเสี่ยงก่อนหน้านี้ สองร้อยสิบห้า ราย
อยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีก สามสิบห้า รายสำหรับผู้ที่เสียชีวิตรายที่ หกสิบหก เนี่ยเป็นชายไทยอายุ หกสิบสาม ปีเป็นพนักงานขับรถส่งแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาครมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง
มกราคมค่ะ ขออภัย ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยมีอาการไข้ไอน้ำมูกเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในสมุทรสาครเอ็กซเรย์ปอดพบการอักเสบตรวจพบว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า อาการไม่ดีขึ้นไตวายฟอกเลือดแล้วก็เสียชีวิตคือวันที่ห้ามกราคมเวลาบ่ายโมงกับแปดนาทีนะคะ ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นผู้เสียชีวิตหกสิบเจ็ดรายนะแต่ ยังไม่นับรวมเมื่อวานนี้ ใช่
เนี่ยครับช่วงบ่ายนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการโพสต์รายงานของโรงพยาบาลพระปกเกล้าว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มหนึ่งรายเป็นชายอายุ แปดสิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีนะซึ่งเขามีโรคก่อนหน้านี้คือโรคมะเร็งลำไส้ติดเชื้อจากลูกชายที่ไปติดจากบ่อนพนันที่ระยอง แล้วก็ไปติดกับคุณพ่ออีกทีหนึ่ง เนี่ยฮะ ยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะสำหรับบ่อนที่ระยองนะครับไทม์ไลน์ของผู้ นั่นไง นี่ไง นี่ไง
แล้วก็เสียชีวิตหกมกราคมเพราะว่าเป็นมะเร็งด้วยไง
เพราะฉะนั้นสรุปตัวเลขอย่างเป็นทางการตอนนี้เนี่ย
ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทย อืม
รายแล้ววันนี้เนี่ยก็จะถูกบวกรวมไปเป็นรายที่หกสิบเจ็ดใช่ไหมคะ

มาดูผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับ
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสองราย
เชื่อมโยงกับแม่ค้าสาวขายอาหารตามตลาดนัด

โดยผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบสองเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุห้าสิบปี

เริ่มมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะครับไอ

เข้าตรวจหาเชื้อและพบโรคโควิดสิบเก้าวันที่หกมกราคม
ขณะที่ผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบสามเป็นหญิงอายุสามสิบเจ็ดปี
มีไทม์ไลน์นะครับไปเที่ยวร้านวอร์มอัพ
คืนสามสิบเอ็ดธันวาคมคืนเดียวกับแม่ค้าสาวนี่แหละครับ
เข้าตรวจโควิดสิบเก้าวันที่ห้ามกราคมแล้วก็พบการติดเชื้อวันที่หกมกราคม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้ประกาศแจ้งให้ผู้ที่ไปเที่ยวร้านวอร์มอัพ
ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง สาม มกราคม
ถือเป็นผู้เสี่ยงสูงนะครับท่านถือเป็นผู้เสี่ยงสูง
ให้เข้าตรวจโควิด สิบเก้า กับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน
ที่หน้าร้านวอร์มอัพในวันนี้ครับนะฮะเจ็ดมกราคมสิบโมงเช้าคุณไปเลย
เขาตรวจให้ถึงบ่ายสองแล้วก็ให้เปิดไทม์ไลน์ที่เป็นจริงด้วยนะ

แล้วก็ยังมีประกาศให้ผู้ที่เดินทางไปยังสถานที่ต่าง
ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบ
ให้เฝ้าสังเกตอาการหากผิดปกตินะครับ
หากมีอาการไปหาหมอเลยเพื่อตรวจหาเชื้อต่อไปครับ

ต้นต่อของการแพร่ระบาดระลอกที่สองค่ะคุณผู้ชม

มีการรายงานยอดเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบหกราย
เป็นการค้นหาเชิงรุกร้อยเก้าราย
แล้วก็พบจากการตรวจในโรงพยาบาล สามสิบเจ็ด ราย
ทำให้ยอดรวมตอนนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สามพัน กับ แปดสิบสี่ ราย
ทีนี้สมุทรสาครมีคนตั้งคำถามมาเยอะว่า
อ้าวคุณจำได้ไหมยอดเก้าร้อยสิบสี่ราย
โรงงานที่เรารายงานก่อนหน้านี้ตอนแรกคิดว่าเป็นข่าวลวงข่าวปลอม
สรุปเป็นข่าวจริงนะคะแต่ทีนี้มันมีชุดข้อมูล
การอธิบายจากสาธารณสุขจังหวัดมาบอกว่า
ไอ้ตัวเลข เก้าร้อยสิบสี่ รายนะคะอธิบดีกรมควบคุมโรค
อธิบายแบบนี้บอกว่าคือค่อยทยอยบวกไปในแต่ละวัน
ก็คือแบ่งย่อยไม่ได้มีการรายงานทั้งก้อนเก้าร้อยสิบสี่ราย
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มียอดตัวเลขตัวนี้ออกมา
แล้วถามว่าจริงไหมที่ว่าไปติดในโรงงานปลากระป๋อง
เป็นหลักร้อยรายมีจริง มีจริงค่ะมีจริงนะคะ มีจริง
แต่ว่าทยอยบวกไปในแต่ละวันแล้วนะคะเป็นการค้นหาเชิงรุก

เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนายวัญชัยคงเกษมนะฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแถลงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่สิบสี่ราย
เป็นผู้ติดเชื้อในพื้นที่ ยี่สิบแปด รายแล้วก็รับส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล สิบหก ราย
ตอนนี้รวมติดเชื้อในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย หายแล้ว ยี่สิบ ราย แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง รายครับ
ส่วนที่ลบบุรีครับบ่อนไก่ชนโอ้โหยังเป็นแหล่งแพร่แพร่ระบาดไม่หยุดครับ
พบผู้ติดเชื้ออีกสี่รายนะครับมีไทม์ไลน์เดินทางไปหลายแห่งด้วยนะครับ
มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรายที่สองที่ติดมาจากบ่อนไก่ชน
ทำให้ขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดลบบุรีแล้วหกรายครับ
ขณะที่ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับเดินทางมาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลจำนวนมาก
มาจากการตรวจคนไข้ทั่วไปนะฮะ
ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดระยองนะคะ
ระยองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ถูกควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดด้วยเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองคุณชนะเอี่ยมแสงนะคะ
ทำให้ตอนนี้ยอดรวมของจังหวัดระยองสำหรับผู้ป่วยคืออยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
มีผู้ติดเชื้อในเจ็ดอำเภอยกเว้นอำเภอวังจันทร์ตอนนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
เหมือนเดิมนะคะตอนนี้มีผู้รักษาหายกลับบ้านได้แล้วสามสิบเจ็ดรายด้วยกันค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นนะครับนายสมศักดิ์สมศักดิ์จังตระกุลนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
แถลงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสองราย
เป็นรายที่สี่กับรายที่ห้าของจังหวัดเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย
อายุยี่สิบกับสิบเจ็ดปีนะฮะเป็นพี่น้องกันด้วย
มีประวัติครับเดินทางไปเยี่ยมญาติที่อ่างทองครับที่อำเภอวิเศษชายชาญ
ระหว่าง ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สอง มกราคม
ต่อมาญาติเนี่ยกลับติดโควิดสิบเก้าทั้งสองคนก็เลยต้องไปรายงานตัวไปตรวจ
แล้วปรากฏว่าติดต่อมาจากญาติอีกทีนึงครับ
ไปติดเชื้อมาตรวจพบวันที่ห้ามกราคม
ทั้งคู่ก็ไม่มีการแสดงอาการไม่มีสิ่งผิดปกติ
ปกติตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นครับ
ขณะที่นักเรียนชายวัยสิบเจ็ดปีนะครับผู้ป่วยรายที่ห้า
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษา

ตอนแรกนะครับก็คือแบบตอนข้อยกลับมาจาก จากอ่างทองอะ
ข้อยก็อยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านเบิดมื้อ
แล้วก็วันอาทิตย์ตอนตอนตอนแรก

มาโรงเรียนก็ก็เรียนจนจบคาบ
หมูกระทะกับหมู่อยู่บ้านซื้อมากิน
คนนะครับซึ่งทุกคนก็ได้เข้าตรวจหาเชื้อแล้ว

ขั้นตอนแล้วนะครับ นี่เห็นไหมติดจากการไปเยี่ยมญาตินะก็ถึงบอกว่าช่วงนี้อยู่บ้านก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งออกไปพื้นที่อื่น ใช่ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินำกลับมาใช้อีกหนึ่ง